ดูให้รอบด้านและดูให้จนถึงบทสรุป
ไม่อย่างนั้นอาจจะเข้าใจผิดคุณผู้ชมฮะ
ปิดฉากสะพ้ายแสบก็คือดาว
รวมหัวกันเอาสากทุบหัวแม่มณีรัฐ
ไม่ใช่ก็ที่เข้าใจแบบนั้นก็คุณแม่
คุณแม่เป็นคนบอกว่าคุณแม่จำได้
ไอ้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย

ตอนนั้นนี่คือทุกคนแบบถล่มมากเลยนะ

แล้วไหนจะสารอนุมัติออกหมายจับทั้งคู่ด้วยนะ

พี่ธวัชชัยคือพี่ชายแท้ของปอนนะ

ตอนซัดหน้าเข้าไป

ให้ผมขังรวมกับไอ้ปอนได้เลย

เป็นลูกพี่ลูกน้องของละอองดาวนี่แหละ

แล้วปอนก็โดนพี่ธวัชชัยต่อยหน้าไปแล้วด้วย

คือเป็นภาพวงจรปิดตามเส้นทางที่เชื่อว่าคนร้ายหลบหนี

เนี่ยเหรอ ทะเบียนห้าห้าแปดหนึ่ง
แล้วมีผู้ชายคนนึงรูปร่างถวม

สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนสามส่วนใส่รองเท้าแตะ

แล้วผูกผ้าขาวผ้าขาวม้านะคาดเอว

ตำรวจก็ค้นหาเจ้าของรถไปพบว่าเป็นของเบนซ์

เบ้นสรุดาเจียมเจริญครับ

เบ้นสารภาพว่าผมเป็นผู้ร่วมลงมือ

ละอองดาวทำร้ายแม่มณีรัฐ
และต่อมาละอองดาวก็รับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐาน

ไม่ใช่ปอนย้ำอีกทีไม่ใช่ปอนคุณผู้ชมเป็นเบนซ์
อันนี้แน่ชัดแล้วใช่ไหมดอม ใช่ฮะ
ช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสภบ้านโป่ง
นำตัวนางสาวละอองดาวกับเบ้นสารุดา
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านพักของแม่มณีรัตน์
โอ้พี่เบิร์ตคือก่อนหน้าที่ไปลงที่ปอนอะ
ที่จำได้ป้าปอนเขาปฏิเสธมาตลอดเลย
เขา ปฏิเสธปฏิเสธแต่เนี่ยที่ถามที่พี่ถามว่ามันเออ ใช่

เพราะว่าตัวเบ้นเองตัวละอองดาวเองเขายอมรับแล้วไง
ใช่ เย็นเมื่อวานนี้ตำรวจสภบ้านโป่ง
ก็นำละอองดาวกับเบ้นไปทำแผนใช่ไหม
พฤติกรรมก่อเหตุเนี่ยคือทั้งคู่เดินทางไปที่บ้านของ
คุณมณีรัตน์ตั้งแต่เช้ามืดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม

ก็เลยหยิบสักกระเบือที่วางอยู่หน้าบ้านปีนเข้าไป

ซุ่มดักรอคุณมณีรัฐอยู่หลังประตูบ้าน
พอคุณมณีรัฐเดินเข้ามาในบ้านปุ๊บ
เบนล็อกตัว ล็อกตัวแล้วเอามือปิดปาก

ครับแล้วเอาสากกระเบือเนี่ยตีที่หัว
แล้วก็ตีตามตัวจนสลบ
หลังจากนั้นละอองดาวช่วยจับตัวคุณมณีรัตน์

กับสายไฟมามัดมือไว้พันธนาการไว้
ชิงทรัพย์แล้วหลบหนีไป
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุและทรัพย์สินทั้งหมด

แล้วก็ทิ้งตามถังขยะตามเส้นทางที่หลบหนีนั่นแหละ

ก็ช่วยกันทำมาหากิน รัก อ่า
แล้วก็เลี้ยงดูลูกติดของเธอเป็นอย่างดี ครับ
จะมีก็แต่แม่มณีรัตน์นี่แหละพยายามกีดกัน
ชอบเอาเรื่องของเธอก็คือเอาเรื่องของดาวไปนินทา
ไปขอร้องในเบ้นซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกัน
เบนซ์มาช่วยหน่อยดิมาช่วยก่อเหตุครับ
แล้วก็เอาของทรัพย์สินมีค่าของคุณมณีรัตน์ไป
ตอนนี้ดาวบอกว่ายอมรับนะว่ารู้สึกผิดกับแม่สามี
ก็คือคุณมณีรัฐเธออยากจะขอโทษ
ยืนยันอีกทีปอนไม่ได้มีส่วนรู้เห็น
หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ
ฟังดาวหรือว่าละอองดาวผู้ต้องหาครับ
เขาชอบว่าชอบด่า

หรือว่าอยากให้เลิกกับลูกเขา
มีเหตุผลไหมทำไมเขาถึงอยากให้เลิกกับลูกเขาอะ
เพราะว่าเรามีลูกติดด้วยนะมั้งเขาไม่ชอบ
มันจูงใจขนาดถึงทำให้ต้องมาทำร้ายร่างกายเขาเลยเหรอ
เวลากลับก็มีคนได้ยินว่าเขาด่าด่าว่ามึงจะอยู่กับมันทำไม
เหมือนโดนด่ารับหลังตลอดเจ็บใจ

แต่เดี๋ยวต่อให้ละอองดาว
เบนซ์เนี่ยที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของดาวเนี่ยสารภาพแล้ว
แล้วปอนมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะยื่นคำร้อง
ต่อศาลขอหมายปล่อยตัวให้ปอนเป็นอิสระต่อไป
ข่าวนี้เนี่ยสับสนก็เพราะว่าคุณแม่มณีรัตน์
ท่านก็บอกเองว่าจำกลิ่นได้ใช่ไหม

แต่หลังจากนี้ห่วงความสัมพันธ์ในครอบครัว

น้องก็ยืนยันว่าจะฟ้องกลับพี่แน่นอนไง